คือหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าอันนี้มันเป็นการกินรวบไหม
เพราะว่าประมูลแบบสัญญาเดียวค่ะ
ซึ่งล่าสุดพอหลังมีกระแสออกมาแบบนี้แล้ว
ทางกระทรวงคมนาคมก็สั่งผู้บริหารของบริษัทท่ากาศยาน
ให้ไปทบทวนรูปแบบการทำสัญญามาใหม่
เพราะว่าโดนทักท้วงเยอะเหลือเกินนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็มีการเรียกพบผู้บริหารบริษัทท่ากัศยานไทย
แล้วก็ขอให้ทอทชะลอการเปิดประมูล
ในการประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าปลอดภาษี
คือท่ากัดสยานสุวรรณภูมิท่ากัดสยานภูเก็ต
ท่าอากาศยานเชียงใหม่แล้วก็ท่าอากาศยานหาดใหญ่
รวมถึงสิทธิ์ประกอบกิจการเชิงพาณิชย์
ในท่ากาศยานสุวรรณภูมิออกไปก่อน
ที่บอกว่าจะต้องชะลอเขาก็ขอเพิ่มเติมด้วยนะ
อยากให้ทอทพิจารณาทบทวนรูปแบบการเปิดประมูล
ให้เอกชนเข้ามาร่วมประกอบกิจการทั้งสองโครงการ
ของสนามบินทั้งสี่แห่งแบบสัญญาเดียว
และพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่สนามบินสุวรรณภูมิแบบสัญญาเดียว
คือมันมีประเด็นไงคะคุณผู้ชมเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน
ว่ามันเป็นทุนผูกขาดหลายภาคส่วนเขาก็เห็นว่า
เอ๊ะควรจะแบ่งหรือว่าซอยสัญญาออกให้เป็นหลายสัญญาไหม
จะได้ไม่เกิดการผูกขาดคือถ้าเกิดว่าเจ้าไหนได้ปั๊บเนี่ย
วบหมดเลยสี่สนามบินก็ให้ไปหารือกันกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการภาคเอกชนร้านค้าปลีกต่าง
กระทรวงการคลังให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
ส่วนการชะลอออกประกาศเชิญชวนนี้
เรื่องนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
บอกว่าทอทต้องไปดำเนินการ
เพื่อให้การหาเอกชนรายใหม่
เป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงคมนาคมสั่งการ
แล้วก็ไม่ให้กระทบกับเวลาดังกล่าวด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไป
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมานี่กระแสเรื่องนี้เยอะเหลือเกิน
จะเป็นการกินรวบสี่สนามบินนะคะ